ถ้าคุณผู้ชมที่เป็นสุภาพสตรีเจอเรื่องแบบนี้จะเป็นยังไง

น้ำแข็งขึ้นรถเสร็จเอาผ้าคลุมหัว

คุณผู้ชมครับดูเหตุการณ์นะฮะ

คือบอกว่าวันเกิดเหตุ ยี่สิบ กันยายนที่ผ่านมา

ระหว่างทางจะกลับบ้านที่ตะบนเกาะหลัก

ของผู้ก่อเหตุ มีชายชะกันสี่คนมาเก๋งสีขาวไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
กระจกหลังติดสติ๊กเกอร์ตาโล่ เออขับมาปาดหน้าแล้วก็อ้างบอกว่า โอ้เหรอ
นี่ตำรวจแล้วก็จู่โจมเอาผ้าคลุมหัวเหมือนในหนังเลย
เอาผ้าคลุมหัวปั๊บเอาตัวขึ้นรถเก๋งขับออกไปนี่เรียกอุ้มนะ
ระหว่างอยู่บนรถเธอรู้สึกว่าโดนปืนเจาะหัวนะแล้วโดนล็อกแขนไว้ตลอดเวลา
แล้วได้ยินกลุ่มคนร้ายเรียกชื่อกันบอกชื่อแงะ ชื่อแงะ
อ้างตัวบอกเป็นตำรวจภูทรภาคเจ็ดครับคุณผู้ชม อ้างนะ
มาติดตามคดียาเสพติดขยายผลจากสามีเก่าของนางพัชรีเนี่ย
ที่ตำรวจก็อ้างอีกเหมือนกันว่าพัวพันกับยาเสพติด เรียกค่าไถ่สามแสนบาทแลกกับการปล่อยตัว
แล้วขู่ว่าถ้าไม่จ่ายนะจะยัดข้อหายาเสพติดให้
โดยมีของกลางเตรียมเอาไว้แล้วเป็นยาบ้าตั้งพันเม็ดนะคุณผู้ชม จากนั้นคนร้ายแล้วก็โทรหาลูกสาว
แล้วบังคับให้นางพัชรีเกลี้ยกล่อมลูกไปหาเงินมาถ่ายตัวเธอซะนะครับ
ซึ่งลูกสาวต่อรองเหรอสองแสนห้าได้ไหมอะสองแสนห้าได้ไหมจากสามแสนอะ
โดยนัดสถานที่ปล่อยตัวกันครับคุณผู้ชมที่ศาลาริมทางนะครับหาดวรรณกรที่ทับสแก
ห่างจากบ้านไปยี่สิบแปดกิโลเมตร นอกจากเสียเงิน สองแสนห้าหมื่น แล้ว สองแสนห้าหมื่น บาทแล้ว
ยังโดนนะครับโดนอะไรรูดแหวนทองไปอีกวงด้วย
ก่อนจะปล่อยเขาก็ จอดรถก่อนรถรถกระบะนะคะจอดก่อนแล้วเขาก็เทียบ
เขาบอกว่าเนี่ยพี่พี่ผมไม่เปิดหน้าให้พี่นะไอ้นี่มือผมก็ไม่ถอดให้
เดี๋ยวแต่เดี๋ยวผมจะให้ลูกน้องผมสองคนพาพี่เดินลงไปส่งตรงหน้าศาลา
แล้วว่าให้ให้นายไปเถอะนะเรื่องมันจะได้จบพี่จะได้กลับบ้าน
หลังจากเธอรอดมาได้คุณผู้ชมนางพัชรีกับลูกสาว
ไปแจ้งความที่สพเมืองประจวบคีรีขันธ์นี่เธอเล่าไปตลอดทาง ค่ะ
แล้วพบว่านอกจากเธอแล้วยังมีเหยื่ออีกหลายคนที่ถูกอุ้มเรียกค่าไถ่แบบนี้ฮะ
อุ้มไปรีดไปไถแบบนี้ครับ
ล่าสุดอยู่ที่อำเภอขออภัยฮะอยู่ที่ตะบนอ่าวน้อยถูกอุ้มขึ้นรถเก๋งสีขาว
ขณะใส่บาทอยู่หน้าบ้านเลยเก้ากรกฎาคมที่ผ่านมา
ผู้เสียหายรายนี้ถูกรีดเงินสองแสนแล้วต่อรองเหลือแสนห้า
ถูกขู่เหมือนกันว่าไม่ให้เดี๋ยวจะยัดยา
เออล่าสุดครับผู้ก่อเหตุนะครับตำรวจจับได้แล้ว
หนึ่งรายก็คือนายธาราพงศ์ธรรมบัวชานะครับ
หรือว่าต้นเป็นแฟนเก่าของลูกสาวนางพัชรีนี่แหละ
เออแล้วยึดรถเก๋งคันสีขาวที่ก่อเหตุมาไว้ที่โรงพักด้วย
หลังก่อเหตุคนร้ายเนี่ยเปลี่ยนแปลงสภาพรถครับ

เอาออกจากกระจกแล้วก็แกะรุ่นรถ

ที่ยังลอกอยู่อะเออออกแล้วก็เปลี่ยนฝากระโปรงหน้า
เป็นสีดำนะ อ่าแล้วก็เปลี่ยนฝาถังน้ำมันด้วย
นี่แหละครับคุณผู้ชมแล้วติดสติ๊กเกอร์ใหม่เข้าไป
นี่ทำแบบนี้ทำแบบรถแต่งอะ เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหา ค่ะ
ร่วมกันกันโชคทรัพย์โดยมีอาวุธร่วมกันข่มขืนใจผู้อื่น
ร่วมกันนวงเหนียวกักขังนะครับร่วมกันพาปืนไปในทางสาธารณะ
โดยไม่มีเหตุอันควรแต่ผู้ต้องหานะครับปฏิเสธนะ
ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาเลย ตำรวจอยู่ระหว่างการขยายผล ค่ะ
และขอหมายจับผู้ร่วมก่อเหตุที่เหลือ สามถึงสี่ คนแล้วมีไหมล่ะแงะ
อ่ามีไหมมี มี จ่าสิบตำรวจ มี อุ้ยพี่
ผมไม่รู้นะว่าที่เขาอ้างเนี่ยหมายถึงท่านหรือเปล่า นะครับคือตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบว่าท่านมีส่วนเกี่ยวข้องกับที่ ถูกกล่าวหาหรือเปล่า ค่ะ อืม มีนัก ข่าว อืม
โทรไปหา แล้วเนี่ยหมู่แงะเนี่ยรับสาย อ่า
แต่ก็ให้ข้อมูลแค่ว่าผมให้การกับตำรวจไปหมดแล้ว
แล้วก็ตัดสายเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องรอดูต่อนะคะ
ว่าเป็นชื่อที่เหมือนกันเฉย
จริงแล้วคือคนคนเดียวกันนะคะ